ลองนึกว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงคนนี้จะช็อกไหมคุณผู้ชม ฮะ ครับ
ผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้วแฟนกำลังจะขับพาไปหาหมอที่โรง พยาบาลครับ
ระหว่างทางเจอข้างทางมีคนทะเลาะกันอยู่
ก็กำลังจะขี่ผ่านไปเลยนะปั้งมีเสียงปืนดังขึ้นมา
แฟนเธอหน้าฟุบลงไปแล้วคุณผู้ชม โดนยิงเข้าขมับซ้ายอะ โอ้
ทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขาเลยนะ แค่ขี่ผ่าน
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตเลยนะครับหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจสภบางปูสมุทรปราการรับแจ้งเหตุคนโดนยิงบนถนนสาย
บางพลีตำรุอำเภอเมืองสมุทรปราการครับก็เลยลงพื้นที่ไป
คนที่โดนยิงชื่อว่านายสุภกรจันคติอายุยี่สิบห้าปี
โดนเข้าขมับซ้ายตอนแรกเนี่ยนั่งหายใจรวยรินอยู่ ตรงรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเลยครับ
ฟุบไปเลยนะที่จอดอยู่ข้างทางแล้วแฟนสาวอย่างนางสาวสุดารัตน์
อายุยี่สิบสามปีก็ยืนร้องไห้ครับเห็นแฟนตัวเองโดนใครไม่รู้ยิงเข้าไป
ก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานกู้ชีพมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
แล้วก็เร่งนำตัวนายสุภกรส่งโรงพยาบาลสิครินทร์สมุทรปราการไป
แต่นายสุภกรเนี่ย เจ็บสาหัสครับแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล
ก็ต้องไปถามแฟนสาวอย่างคุณสุดารัฐนี่แหละเธอเล่าให้ฟังว่า
แฟนเธอกำลังจะขี่รถพาเธอไปหาหมอตามนัด
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ก็เห็นมีคนมีเรื่องกันอยู่ริมถนนมืดๆเลย
แฟนเธอก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแต่เห็นคนชักปืนยิงขึ้น
ไม่นึกเหมือนกันว่ากระสุนเนี่ยมันจะมาโดนแฟนเธอครับ
เธอยืนยันว่าทั้งเธอทั้งแฟนไม่เคยมีคู่อริไม่เคยขัดแย้งกับใคร ครับ อยู่ตรงลานกว้างตรงเนี้ย เขาเขาเหมือนเขาจอดตรงข้ามแต่พอแฟนหนูผ่านไปแล้วมันก็ปั้งเลย เขาจอดมาหาเราเลยเหรอ เรายืนยันว่าเราไม่มีศัตรู
หลังเกิดเหตุสองชั่วโมงครับตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวคนยิงได้ที่บ้านพัก ครับ

อายุยี่สิบหกปีนี่ฮะนี่ฮะคนนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุครับ
ซึ่งนายบุรพาเนี่ยให้รับสารภาพนะว่าอ๋อผมอะขับรถรับส่งปลาตามตลาด
ก่อนเกิดเหตุผมก็กำลังขับกระบะไปเอาน้ำแข็งมาแช่ปลา
ระหว่างทางขณะเลี้ยวกลับรถเนี่ยขณะเลี้ยวกลับรถไปเจอบรรทุกที่ขับมาทางตรง ครับ
บีบแตร่ใส่ แล้วก็ขับไล่จี้ผม ก็เลยไปจอดเคลียร์กันในปั๊มน้ำมัน
ต่างฝ่ายเนี่ยต่างลงมาจากรถแล้วมีอาวุธมาด้วย
อีกฝ่ายเนี่ยหาว่าผมขับรถปาดหน้าเขา ก็นึกว่าจะจบแล้วนะ ครับ
ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไปไม่ได้มีการชกต่อยอะไรกัน
แต่พอพอผมขับออกจากปั๊มเนี่ยอีกฝ่ายขับบี้ผมมาขับบี้ผมมา
แปนแปนแปนแปนบีบแตร หาเรื่องด้วย แต่
ก็เลยไปจอดรถดักรออยู่
ชักปืนยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
ยิงขึ้นฟ้า เขาพูดแบบนี้นะคุณผู้ชม เขาพูดแบบนี้คุณ

บุรพาบอกไม่นึกเหมือนกันว่าไอ้ปั้งที่ยิงขู่ไปเนี่ย
มันจะไปโดนคนอื่นเสียชีวิตเลยครับ
ผมไม่เคยคิดจะทำร้ายใครครับไม่เคยคิดเลยครับผมทำแต่บุญเนี่ยคือพ่อแม่
เออก็ตำรวจถามว่าอยากจะขอโทษใครเขาไหม

เออผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ พูดแบบนี้ โอ้โห
คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าตัวผู้ตายเนี่ย
ปืนเจาะที่ขมับซ้าย แต่บุรพาเนี่ยบอกยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่ เอ๊ะแปลก ครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยนะ
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกอาวุธปืนไปในเมืองและที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายสุภกรด้วยนะครับ
ตกเป็นลูกหลงนะเหยื่อผู้บริสุทธิ์จริงฮะ